คนหนึ่งที่ออกมาเรียกร้องเหมือนกันนะฮะแล้วก็เตือนรัฐบาลด้วย
นั่นก็คือคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
คุณชูวิทย์ตอนนี้ห่วงเรื่องอะไรรู้ไหมคุณ
เรื่องของการตรวจเชิงรุกในชุมชน

คุณชูวิทย์บอกแบบนี้เลยบอกว่า
ห่วงเหลือเกินเดี๋ยวคลัสเตอร์ใหม่
มันจะเกิดขึ้นกลางเมืองนี่เลยก็คือคลองเตย
แล้วก็เตือนรัฐบาลอย่าปิดบังตัวเลขนะครับ

ชูวิทย์กระมวลวิสิตบอกว่าคลัสเตอร์คลองเตย
ข่าวจากวงในที่โรงพยาบาลจุฬาเมื่อคืนนี้มีผู้มาตรวจพบเชื้อโควิดหลายคนที่มีอาการหนักเชื้อลงปอดแล้วอันหมายถึงติดมาหลายวันแล้วที่สำคัญมาจาก
ที่ทราบว่าชุมชนคลองเตยเป็นชุมชนที่มีสภาพความเป็นอยู่อาศัย
ผนังไม้และสังกษีกั้นเท่านั้นเอง
มีทุกเพศทุกวัยหาเช้ากินค่ำ
ไม่ได้มีการระมัดระวังสูงอย่างคนมีสตางค์เขา
หากตรวจพบเชื้อโควิดจำนวนหลายคนแล้ว

คุณชูวิทย์แฉออกมาเลยเผยออกมาเลยบอกว่า
ถึงขนาดมาตรวจแปดคนแล้วติดห้าคนนะคุณ
ทุกคนล้วนมาจากชุมชนคลองเตยทั้งสิ้น
ดังนั้นจึงมีโอกาสสูงที่จะเป็นคลัสเตอร์คลองเตยนะครับ
ขอเป็นสื่อกลางถึงผู้ที่มีอำนาจ
ต้องรีบดำเนินการจะตรวจเชิงรุกในชุมชนคลองเตย
หากพบมากจะจัดโรงพยาบาลสนามบริหารจัดการอย่างไรก็แล้ว

แต่ขออย่าได้ปิดบังตัวเลขให้มันดูต่ำ
ให้เลขมันแค่ต่ำแล้วก็ไม่ยอมรับความจริง
ครั้งนี้ป้องกันไว้ดีกว่ามาตามแก้กันจะไม่ทัน
แพร่ไปทั่วแบบนี้แล้วคลัสเตอร์ทองหล่อ
ก็เริ่มจากคนรวยแล้วก็ซวยไปทั้งประเทศ
เที่ยวนี้ถ้าเกิดที่คลองเตยชุมชนแออัดแล้ว

คลองเตยมีทั้งย่านคนรวยอย่างสุขุมวิทย์
แล้วก็คนจนในย่านชุมชนแออัด

นี่เขาบอกแบบนี้คุณชูวิทย์พูดจากการโพสต์เลยนะ
สภาพเหมือนแดนนรกกับสวรรค์ที่มันอยู่ในพบเดียวกัน
หากเกิดโควิดแพร่ระบาดในเขตนี้

ครับท่านนะฮะเตือนกันแล้วนะครับ
พ่อเจ้าประกูลเอ๋ยนี่คือคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต

เตือนเลยฮะคลัสเตอร์ชุมชนแออัด

วันนี้มีการเตรียมที่จะประชุมสอบคอชุดเล็กนะครับ

แล้วก็เขาบอกว่าน่าจะ หาบรือเกี่ยวกับ
การระบาดในชุมชนด้วย
โดยเฉพาะในชุมชนแออัดต่างในเขตกรุงเทพมหานคร

เพื่อเตรียมรองรับในการแพร่ระบาดในชุมชน
ทีนี้ต้องไปดูค่ะว่าโรงพยาบาลสนามที่ตั้ง
จะหาพื้นที่ตรงไหนที่มันจะเหมาะสม
และอย่างที่กังวลคือกังวลว่ากลุ่มคนชุมชนคลองเตย

คือเขาออกไปหลายที่ไงคะออกไปกระจายหลายที่

คือตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมฟังสอบคอเขาแถลงนะ
เขาจะมีชุดข้อมูลที่น่าสนใจตรงนี้
ก็คือเรื่องของการตรวจเชิงรุก
ในพื้นที่ชุมชนแออัดของกรุงเทพมหานคร

ตรวจมาแล้วแต่อย่าปิดบังข้อมูลนะครับ